คุณผู้ชมระบาดหนักอีกแล้วนะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิใจเย็น

แต่ถ้าเกิดว่าทำพฤติกรรมแบบนี้โคควรควิดค่ะ
ควิดไปเลยนะคะผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวธอมค่ะ
ทำทีว่าเดินไปเดินมาบริเวณที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ชาวเยอรมันเนี่ยเธอนั่งพักอยู่แล้ว เธอก็หลับนี่วงกลมสีแดงนะคะ สาวทอมคนนี้เอาล่ะพอเห็นว่าเธอหลับค่ะเข้าไปเลยไปขโมยทรัพย์สินในกระเป๋าของนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันคนนี้ ค่ะ
ทรัพย์สินไปมูลค่ากว่าห้าหมื่นบาทนะคะ

ตำรวจนำตัวมาแถลงข่าวเรียบร้อยนะคะจับตัวได้ค่ะ
ธอมคนนี้ชื่อว่านางสาวพิรมยาศรีฐาน
อายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้แหละค่ะที่สวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าอำพลางใบหน้าหรือกลัวโควิด

สุดท้ายถูกชุดปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจท่องเที่ยวท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
นำตัวมาแถลงข่าวนะคะเมื่อวานนี้
พร้อมกับของกลางหลายรายการ
ตำรวจค่ะเปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบสี่ มีนาคม
มีนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันอายุ ยี่สิบแปด ปี
ไปแจ้งความบอกว่ากระเป๋าสะพายสีเขียวของเขาหายไป

ระหว่างนั่งรอจุดพักที่บริเวณชั้นสอง
ซึ่งข้างในมีเอกสารสำคัญหลายอย่าง
รวมทั้งโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
เงินสดอีกสักประมาณสองร้อยห้าสิบยูโร
ก็คิดเป็นเงินไทยสักประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท
มูลค่าทรัพย์สินที่สาวธอมโจรรายนี้

ทีนี้ตำรวจทำไงแน่นอนนะคะ
ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

พอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

พบผู้ต้องสงสัยบุคลิกคล้ายสาวธอม
หยิบกระเป๋าของนักท่องเที่ยวออกไป
ต่อมาในช่วงสายของวันอาทิตย์ สิบห้า มีนาคมค่ะ
นี่กล้องวงจรปิดจับได้นะ

ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยไปคุมตัวมานะคะ
นี่ค่ะไปคุมตัวมาค่ะ
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
นอนอยู่บริเวณที่พักรอผู้โดยสาร
พอตื่นขึ้นมาเอ๊ะเห็นผู้เสียหายหลับอยู่
ก็เลยเอาล่ะคิดในใจลงมือก่อเหตุดีกว่า
จากนั้นค่ะพอลงมือก่อเหตุเสร็จปุ๊บ

เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ
ถามว่าเปลี่ยนทำไมเปลี่ยน

ตัวเขาเองเคยทำงานอยู่ที่นี่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็รู้ว่าจุดก่อเหตุเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าอำพราง แต่สุดท้ายไม่รอดนะคะเกลือเป็นหนอนดีๆนี่เอง นั่นไง
สุดท้ายไม่รอดฝีมือของตำรวจไทยค่ะ

เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ลักทรัพย์ในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เวลากลางคืนหรือรับของโจร
พร้อมกับจะต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสุวรรณภูมิระหว่างโจรฉกกระเป๋ากับโรคโควิด

เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะเรื่องแบบนี้นะคะ